คือหลายพื้นที่ตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วม
อย่างกรุงเทพวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยมาแบบฟ้ามืดเลย ใช่
ท่านอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างก็บอกกับเราได้
จะได้ทราบสถานการณ์กันแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับ
มาดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้มีปัญหาที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
หลังจากที่มีฝนตกหนักจนดินภูเขาอิ่มตัว
แล้วก็สไลด์แล้วก็ยุบตัวเป็นหลุมใหญ่ยาวนับสิบเมตร
บนเส้นทางเข้าหมู่บ้านขุนห้วยแม่สอดนะฮะ
อยู่ที่หมู่หกตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวที่ชาวบ้านอยู่บนดอยสูงใช้สัญจรออกมานอกหมู่บ้าน
อย่างภาพที่ท่านเห็นครับตอนนี้ก็ส่งผลให้ชาวบ้านนับร้อยครอบครัว
ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ
รถทุกชนิดเข้าออกหมู่บ้านไม่ได้นะฮะ
ถ้าจะไปกันเนี่ยก็ต้องใช้การเดินเท้านะครับ
ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ได้นำแบ็คโฮสามคันไปเร่งขุดเจาะซ่อมแซมถนน
คือเอาให้ใช้ได้สักหนึ่งช่องทางก่อนก็ยังดี
คืออย่างน้อยก็เป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านได้
เอาถุงยางชีพเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านได้
ค่ะ พาไปดูที่แม่ฮ่องสอนค่ะ คุณผู้ชมมีกระแสข่าวว่าเขื่อนแตกที่อำเภอปาย
ว่าน้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมไร่นาชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนะคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะชาวบ้านแม่ของตำบลแม่นางเติงอำเภอปลายถ่ายภาพออกมา
ที่ระบุว่าเขื่อนแตกมายืนยันนะว่ามันไม่ใช่เขื่อนนะคะ
แต่มันเป็นลักษณะของพนังกั้นน้ำที่ฝ่ายเก็บน้ำทุ่งม่านในเขตพื้นที่บ้านแม่ของ
คือถูกกระแสน้ำป่าค่ะพัดแล้วก็พังเสียหาย
น้ำในฝ่ายไม่ได้มีเยอะมากคือไม่ใช่ลักษณะของเขื่อน
ก็หลังจากพนังกั้นน้ำพังลงมาน้ำในฝ่ายก็ไหลไปก็ไหลไปตามทางน้ำอะค่ะ
ไม่สูงมากนะคะชาวบ้านไม่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้เสียหายหนักก็แจ้งมาแบบนี้นะคะ
คือช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยผมว่าท่านที่เห็นข่าวสารตามโลกออนไลน์นะท่านต้องตรวจสอบให้แน่ชัดด้วยนะ
ระมัดระวังในการแชร์ภาพนะคะ
บางทีเห็นแล้วก็เอาแชร์เลยแชร์เลยไอ้คำว่าเขื่อนแตกนี่มันเรื่องใหญ่นะ

เอ้าแถวบ้านเราเขื่อนแตกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับในจุดที่แม่ห้องศรนะครับ

น้องคายตอนนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับ
แล้วก็ตกติดต่อกันมาหลายวันแล้วด้วย
ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขง

แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
แล้วน้ำในแม่น้ำโขงนี่ก็ยังขุ่น

ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือนะครับ

เหมาท่องเที่ยวในแม่น้ำโขง
ตอนนี้ผู้เช่าก็น้อยลงนะฮะ

เช่นเดียวกับการสัญจรทางเรือ
และการหาปลาในแม่น้ำโขงนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ

มีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งเตือนไปที่
ในอำเภอโขงเจียมศรีเมืองใหม่
โพไซ นาตาล เขมราช
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง

แล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะศูนย์อุตุนิยมวิทยา
ประเมินแล้วว่าฝนที่ตกลงมา

จนถึงคาดว่าประมาณสักสี่สิงหาคม

ฝนจะตกหนักนะคะอาจจะทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงทางด้านตอนเหนือของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะน้ำอาจจะสูงขึ้น
ดังนั้นคนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยต้องเฝ้าระวังระดับน้ำนะคะ
ที่สกลนครนะครับท่านผู้ชมครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขตสามสกลนครตอนนี้ปักธงแดงแจ้งสถานการณ์น้ำที่หนองหานว่าอยู่ในเกณฑ์วิกฤตนะ
หลังจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเกินความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ ทำให้หมู่บ้านโพนแคใหญ่ตำบลนาตรงวัฒนาอำเภอโพนนาแก้ว
ภาพอย่างที่ท่านเห็นครับตอนนี้ น้ำที่ล้นระดับก็สมทบกับน้ำจากลำห้วยสิด้วยนะครับเออทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านกว่าสี่สิบหลังคาเรือน
ชาวบ้านก็ต้องเก็บข้าวของต่างขึ้นที่สูงนะครับ
พยพสัตว์เลี้ยงออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ

พลตรีสุขพัฒนสนสุขสร้อย
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ยี่สิบเก้า
สั่งการให้ทหารตอนนี้นำรถยกสูงกับเรือท้องแบน

เข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างเร่งด่วนแล้วนะครับ
แล้วปีนี้นะฮะ หลายพื้นที่ ครับ โอ้โห ต้องให้กำลังใจจริงๆในหลาย พื้นที่หลายจุดเลยนะคะที่ประสบกับภัยธรรมชาติที่นี้